คุณผู้ชมครับใครที่จะไปเก็บเห็ดมากินแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรต้องระวังให้ดี
แล้วยิ่งช่วงนี้หน้าฝนไงคุณเห็ดมันขึ้นเยอะ

สามีภรรยาคนหนึ่งเข้ามาในป่าไปเก็บเห็ดมาทำอาหารกินมาทราบภายหลังว่ามันคือเห็ดพิษภรรยาเสียชีวิตเลยครับ
บ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงอุดร ฝ่ายภรรยาเสียชีวิตนะฮะแต่ว่าสามีเนี่ยโคม่าครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสร้อยทองยุ่งยูคาอายุสี่สิบปีนะครับเป็นภรรยาเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านคือสามีของเขาคือนายสมควรสุขคำราชอายุสี่สิบปี
คนนี้อาการสาหัสเพราะไปเก็บเห็ดระโงกมา
ระโงกเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปทำอาหารแต่ต้องย้ำแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไปกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยตายหมดเลย
ทำให้คนที่กินเข้าไปก็ถึงขั้นกับเสียชีวิตนี่แหละครับ
คือสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่แน่ใจว่าเขาทราบหรือไม่ทราบ
เก็บเห็ดอันนี้มามาทำอาหารกินกินเข้าไปเสียชีวิตหนึ่งสาหัสหนึ่ง

นางนวลซึ่งเป็นแม่ของนายสมควรบอกว่าลูกชายกับสะพ้ายเนี่ยไป
เก็บเห็ดมานะฮะในป่ายูคาท้ายบ้านมาทำแกงกินกินไปแป๊บ
เดียวคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็หมดสติไปเลยทั้งคู่เลยแต่
ลูกชายยังพอมีสติอยู่บ้างนะก็โทรหากู้ภัยแต่สะพ้าย
เนี่ยไม่ไหวแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วก็เลยไปโรงพยาบาลนะฮะ
แต่พอตนเองไปดูสุดท้ายก่อนที่ไปโรงพยาบาลนะฮะ
ตอนที่แม่ของผู้ชายคนนี้ไปดูเนี่ยนะฮะ
หมดสติไปแล้วคือสะพ้ายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่ลูกชายเหมือนจะกินน้อยกว่าก็เลยยังคงมีสติอยู่บ้างนะครับ
ตำรวจสภบ้านดุงคาดว่าไอ้เห็ดที่มากินเนี่ย
ก็คือเห็ดพิษนั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปก็เลยกินแล้วก็เสียชีวิตเลย
นะก็เดี๋ยวจะมีการส่งศพไปชนะสูตรอีกทีหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงก็ฝากเตือนชาวบ้าน
เพราะช่วงนี้ฝนตกปุ๊บตามป่าต่างเห็ดมันจะออกเยอะ
ดูให้ดีว่าเห็ดอะไรไม่แน่ใจก็อย่าไปรับประทาน
อาจจะเป็นเห็ดพิษแบบนี้ก็ได้เรียกว่าเห็ดระโงกนะฮะ